แต่ว่าเป็นสีสันของมวยการกุศลนะครับ
ไปดูไฟล์นี้สมรักคำสิงปะทะกับเชษสมัยบัฟฟาโล

สมรักคำสิงเจอกับเชษสมายบัฟฟาโล
เสียบเข่าซ้ายครับเสียบใหญ่เลย
โดนบิดเหลี่ยมนิดเดียวครับตกน้ำดังโครมเลย
พยายามเยื้อย่างร่างกายขึ้นมาครับ

ตีเสมอได้สำเร็จเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
วิ่งพลาดเลยครับกรรมการเขาทรายกาเล็กซี่เสื้อดำ
กะจะช่วยกันสุดท้ายครับลงไปทั้งคู่
ซ้ายหมัดขวาหลบได้สายตาว่องไวมาก
แล้วจังหวะนี้ครับนิดเดียวเองครับ
ตกน้ำสามครั้งต่อหนึ่งครั้งระยะห่างเนี่ย
ชัยชนะเป็นของสมรักคำสิงครับ
บอกว่าขอมีไฟล์แก้ตัวนิ่มเหลี่ยมมวยนี่แม่ดูไม่จืดเลยนะครับ
ให้เวลาสามเดือนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เอกชุมพรรายงานครับ